เช็คดวงเช็คชะตากรรมกันหน่อย

ว่าต่อไปนี้แหมแต่ละราศีนี่มันจะเป็นยังไง
ใช่โชคชะตาราศีก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
บางคนก็อยากจะดูเอาไว้เพื่อที่จะได้ประเมิน

และเข้าสู่ช่วงปลายปีแบบนี้
กรกฎาคมสิงหาคมจะเป็นช่วงพระราหูย้าย
ก็อาจจะกระทบต่อดวงหน่อยนะคะ
บางคนอาจจะดวงดีบางคนอาจจะต้องระมัดระวัง
วันนี้หมอช้างทศพรศรีตุลา
ก็เลยได้รับการสัมภาษณ์พิเศษจากทีมข่าวไทยรัฐนี่นะคะ
เจาะลึกเลยว่า สิบสอง ราศีไหนบ้างดวงจะเป็นอย่างไร
และที่สำคัญมีการบอกเคล็ดลับเสริมดวงมาด้วย

เห็นว่ามีปรากฏการณ์ใหญ่อยู่หลายอย่างนะอาจารย์

คือต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงกำลังจะเปลี่ยนนะ
คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามกรากุมภาเนี่ย

แต่จริงแล้วเนี่ยดวงจะเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยจะถึงแล้วนะ
สิงหากัญญาเนี่ยหลายคนจะดวงดีมาก
อีกหลายคนจะต้องระมัดระวัง

แต่ว่าอันนี้จะแนะนำเป็นสิ่งที่เหมาะกับดวงของเรา

สิ่งแรกที่เป็นของคู่กับเทศกาลเข้าพรรษา

ไฟฉายไฟฉายนี่จำเป็นมากสำหรับ
ท้องที่ที่แบบบางทีฝนตกปุ๊บไฟดับ

ที่แนะนำในเรื่องของการทำบุญ
ที่เกี่ยวกับแสงสว่างมากเป็นพิเศษ

นะครับอย่างแรกก็คือราศีสิงศ์และราศีกุมก่อน
จะบอกสองราศีนี้ว่าสิงห์กับกุมเนี่ย
พระราหูเนี่ยนะฮะ กำลังจะออกนะฮะ
คุณกำลังจะเป็นราศีที่จะพ้นเคราะห์
ดังนั้นเนี่ยพระราหูเนี่ยเป็นเงา
เวลาเราแก้ปัญหาเรื่องเงาเนี่ยก็คือการทำบุญด้วยแสงสว่าง
ดังนั้นเนี่ยใครเกิดสองราศีนี้
เตรียมให้พร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียนพรรษา

เพราะว่าก็จะมีความเชื่อว่าการถวายแบบเป็นคู่เนี่ย
ก็เป็นผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี
อีกหนึ่งราศีไม่ได้เกี่ยวกับพระราหูออกนะแต่ว่าเป็นราศีที่ มีพลังธาตุไฟที่แรงที่สุด

นะครับดังนั้นสามราศีนี้สิงห์กุมเมษนะครับ
จัดเต็มเลยนะครับทำบุญสังฆทานอย่างอื่นที่คุณศรัทธา
แล้วก็พยายามเพิ่มสิ่งที่หมายถึงเรื่องของ แสงสว่าง
ความสว่างสวัยนะครับเพื่อให้เกิดแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของเราหลังจากนี้ครับ
ราศีที่จะถูกด่าเยอะถูกตำหนิใส่ร้ายนินทา
ต่อว่ามีเรื่องทำให้เสียชื่อเสียง
นั่นก็คือคนที่เกิดในราศีกรกฎและราศีมังกร
ทีนี้มันก็มีการทำบุญแบบหนึ่งนะครับที่เรามีความเชื่อว่า
เวลาเราเจอคนกันแกล้งใส่ร้ายอะไรแบบนี้เนี่ย
ก็แนะนำว่าให้เราทำบุญด้วยการถวายพวกผ้าไตรจีวร
คือเหมือนกับมีสิ่งที่คุ้มครองดวงปกป้องดวงของเรา
มีผ้าหนึ่งที่ถวายในช่วงเข้าพรรษาคือผ้าอาบน้ำฝน
ช่วงก่อนเข้าพรรษาก็สามารถทำบุญได้
แล้วก็ฝ่ายนิดนึงคือต้องระวังเรื่องสุขภาพ
อุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรทั้งหลายเนี่ย
เดือนหน้าเนี่ย พระราหูเข้านะฮะ
พระราหูจะย้ายมาแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะฮะยังไงให้ติดตาม

คุณไม่ต้องไปถูกหลอกไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับ
สามารถดูแลตัวเองได้แน่นอน
ในเดือนกรกฎาเนี่ยมีราศีที่มีความติดขัดในเรื่องของการทำงานนะ
ติดขัดอุปสรรคทะเลาะกับเจ้านาย
งานหนัก มีปัญหามีความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นเยอะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมีนและก็ราศีพิจิก
สองราศีนี้เนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยต้องระมัดระวังนะ
บางคนท้อใจมีปัญหาอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงาน
ถูกแรงกดดัน ถูกกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้นะ
สิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าสองราศีนี้ในการทำบุญช่วงนี้
คุณควรจะต้องทำบุญคือคุณเป็นราศีธาตุน้ำ

ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำบรรจุขวดอย่างเดียว นะครับ
แต่คำว่าน้ำมีหลายอย่างเช่นคุณไปบริจาคค่าน้ำก็ได้

ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงศึกษาธรรมของพระสงฆ์
เราอาจจะทำบุญเกี่ยวกับพวก

น้ำดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแบบสมุนไพรเนี่ย

คือไม่ได้ทำอย่างเดียวนะทำบุญทำหลายอย่าง
แต่ว่าควรจะมีสองราศีนี้ต้องมีแบบนี้ไว้

ก๊อกน้ำสายยางที่ไว้ฉีดน้ำเนี่ย
ตามวัดนี่ก็ต้องใช้นะอุปกรณ์พวกนี้
ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดพิจิก
แล้วก็มีนนะฮะดูคลิปนี้แล้วมีเวลารีบไปเตรียมตัว
นะครับแล้วก็ของอื่นๆที่เป็นพื้นฐานของสังฆทาน
ก็ถือว่าสองราศีนี้ก็เตรียมวางแผน
จะได้ทำให้เกิดการงานที่ราบรื่นในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ